ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของคนการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะนายสุเทพเทือกสุบันทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์สองร้อยเก้าสิบรูป
ที่วัดชนลประธานรังสฤษดิ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด
ตอนนี้ครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ ใช่ครับ
ก็มีทั้งแก่นำกปปศนะครับรวมทั้งทางด้านของนายอภิษฎเวชชาชีวะ
พร้อมกับแก่นำพักประชาธิปัตย์ไปร่วมอวยพรอย่างคึกคักครับ
บรรยากาศทำบุญเลี้ยงเพลงพระสงฆ์ในวันคล้ายวันเกิด
นายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน
เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยนะครับในปีที่หกสิบเจ็ดก็เป็นไปอย่างคึกคัก
มีแก่นำแล้วก็อดีตสอสอพักประชาธิปัตย์และประชาชน
เดินทางไปอวยพรอย่างต่อเนื่องครับ
อาทินายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
นายมารุธบุญนาคอดีตประธานรัฐสภา
นายชุมพล จุลสัยนะครับแล้วก็นายพุทธิพงศ์ปุณกัน
โดยนายสุเทพก็เข้าไปกราบคารวะสรีระพระพรหม พระพรหมมังคลาจารย์
หรือว่าหลวงพ่อปัญญานันทภิกุอดีตเจ้าอาวาสวัดชนลประธานครับ
จากนั้นก็ได้เข้าไปกราบนามัศกาลพระปัญญานันทมุณีเจ้าอาวาสวัดชนลประทาน
ก่อนที่นายสุเทพนั้นจะทำบุญเลี้ยงเพลพระสงฆ์สองร้อยเก้าสิบรูป
และถวายกองผ้าป่าร่วมกับครอบครัวครับซึ่งตลอดการทำบุญครบรอบวันเกิด
นายสุเทพได้จัดเลี้ยงอาหารคาหวานให้กับผู้ที่ไปร่วมงาน
แล้วก็ผู้ที่ไปร่วมทำบุญภายในวัดด้วย
พร้อมทั้งได้ขอบคุณผู้ที่ไปร่วมทำบุญอวยพรวันเกิด
เพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ซึ่งทางมูลนิธิกรปศก็ได้มีการจัดกิจกรรม
เพื่อปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศล

โดยการบวชพระที่วัดสวนโมขพรารามจังหวัดสุราธานี
ซึ่งในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาครับได้บวชพระไปแล้วเจ็ดร้อยแปดสิบรูปครับ